ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย เออ

เออ เขาบอก อ้วก อ้วกอ้วก
อ้วกอ้วกอ้วก

มีรอย
เจ็บไปก่อนไว้ ได้ตอบเจ็บไปก่อน ให้ มันไม่เอามัน หนักไหม แข้งมันนะ

มันมันก็ตก น้ำมาตายายบิดเรื่องหนาว ห้าโล
หนูที่ย่างนะ ไม่รู้ เอาเอาไปทำอะไรนะ คนอื่นดู
นะป่าบึกอะ สามมกรา ครับ นั่นแหละ
นัดนัดครับ อ๋อ ไปเดินไปเดินไปถึงไปเจอใคร
หาดเลย ครับเด็กไปเจอชายหาดถึงเอามาตั้งไว้ก่อเตียนไม่รู้อะไรเลยถึงทีหลังมันโตมาแม่มันว่าไปเอาได้ วัวกวนได้เจอมันว่าถึงกับ แกขึ้นมาไว้ โอ้มัน

จับมันไปเกิดรสชาติเลย ครับ ก็คือเอาพับ Google ใช่ไหม อ๋อ เพราะก่อนหน้านี้แขกก็ไม่เจอไปยี่สิบกว่าโลเลยดีถึงว่ารุ่นนี้ครับเพราะผู้ว่าก็ยากมาดูไงว่ามันพื้นไง ผมก็ไม่ได้ว่างไม่มีโอกาสทำเล ซึ่งไม่ได้ไปหาย ทำอยู่ในกับ เออ ใช่ ใช่ใช่ นี่ถ้าขวดเชียร์มันจะขาว
ครับ ขาว ตาบอด ครับตาบอดเชื้อตะขาวอ๋อพอเชียร์ตึงเนี่ย

ลอย จริงอะลอยเลย ลอยไหม เลยว่าจมหรือลอยเนี่ยเพราะว่าลอยมันเหมือนย่าง มันก็มาตั้งลอยนะครับมันลอยมัน ลอย มันมันจะถึงถึงน้ำมันมันต้องเสียได้อาเลยตรงนั้นมันจะ มันจะมี เป็นหลายหลายอย่างไม้ เออใส่ยางไม้ ครับ อ่าจริงกับใส่ยางไม้ เดี๋ยวคนน้องเอ็มนิดนึง

มาเข้าไปนะ น้อง คนแรกพา

เป็นขีดตรงนี้ไก่แก้วมัน พาไปแล้วก็ เนาะ
เยอะ เดี๋ยวอาเทศเลย เจล อ๋อแสดงว่ารู้ข้าวมาแล้วแหละ